ของคนชอบขับรถย้อนสอนแหมรถก็ติดย้อนมาทั้งรถจักรยานยนต์และรถยนต์แบบนี้คนที่เขาเจอทนไม่ไหวขอสักทีเถอะ
ใครเขาทำกันนะ

ย้อนสอนแบบนี้เอาดื้ออย่างนี้เลยเหรอ
คนเขาขับรถมาเขารถก็ติดอยู่แล้ว
ต้องหลบให้รถเก่งที่ย้อนสอนมาอีกก็ทนไม่ไหวก็เปิดกระจกตะโกนด่าไปเลย
อะไรอะทำไมไม่กลับรถดิ
อย่างนี้นะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนวิภาวดีรังสิต

หลายท่านที่ขับไปเจออะไรแบบนี้บ่อย
ย่านนี้คือสะพานกลับรถมันอยู่ไกล
มันอยู่ไกลถ้าจะไปกลับรถต้องเลยไปหลายกิโลนู่นนะฮะ
แล้วคนที่เขาอยู่ย่านนี้เขาก็เนี่ยฮะจะเจอแบบนี้
ก็รถจักรยานยนต์บ้างรถยนต์แบบนี้บ้างนะฮะ
มันก็ยิ่งทำให้รถนั้นติดหนักเข้าไปอีกคุณผู้ชมครับ
เหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยมีคนเข้าไปคอมเมนต์เยอะบอกว่ามันเกิดมันเกิดประจำ
แถวนี้เขากลับเขาย้อนสอนอย่างนี้กันบ่อย

แล้วตรงนี้ไม่มีกฎหมายแล้วบ้านเมืองไม่มีขื่อมีแปรได้ไง
นั่นน่ะสิฮะก็ฝากตำรวจดูหน่อยแล้วกันนะฮะ
ขับไปทุกวันก็เจอพฤติกรรมอย่างนี้ทุกวันแหละครับย่านนี้

กลางวันยังขนาดนี้กลางคืนจะยิ่งอันตรายคูณสิบเข้าไปอีกต่างหากนะฮะ